เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอารมณ์ไม่ต่อเนื่องอันนี้ก็ระทึกเหมือนกันค่ะ
คือพ่อลูกเขาอยู่ตรงทางเท้าจอดมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วดูนะ
รถเมย์ที่มาพุ่งเข้ามาแบบนี้หลบทันไหมอะลองดูค่ะ ครับ
โห มาแบบพุ่งไปเต็มเต็มอะถ้าเกิดไม่มีต้นไม้นี่ก็แย่เหมือนกันนะ
ใช่ฮะอีกอย่างนะพ่อโชคดีหันไปเห็นทันแล้วก็ดึงลูกออกมาทัน
คุณผู้ชมแต่เหตุการณ์ทั้งหมดไม่ใช่แค่พ่อลูกที่รอดชีวิตปฏิหารฮะ

จักรยานยนต์มาจอดข้างทางตรงนี้กำลังดูโทรศัพท์มือถือดูออเดอร์เนี่ย
แล้วปรากฏว่าหันไปเห็นเหมือนกัน ให้คุณผู้ชมดูภาพแบบเต็มหน่อยครับ
เห็นรายเดอร์มาจอดข้างทางแล้วก็พ่อลูกก็อยู่ตรงนี้ด้วย
จังหวะนี้นะคุณผู้ชมคือลูกตอนแรกก็ก้มดูอยู่พ่อนี่ก็ดึงลูกคว้าลูกมาเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดไม่คว้าเนี่ยมีโดนเต็มๆอะเนี่ยค่ะจังหวะที่เกิดเหตุ
จริงมันมีทั้งสองมุมนะ มุมจากรถพุ่งเข้ามาแล้วก็มุมด้านท้ายรถเมย์แบบนี้ค่ะ ครับอื
ไม่ทันได้เห็นเลยนะฮะจริงมีรายเดอร์ที่จอดแล้วเขาหันไปเห็นพอดีคันที่ขี่ไปนู่นนะฮะ
คือเขาหันมาเห็นพอดีว่ารถเมย์น่าจะเสียหลักนะครับ
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานเนี่ยนะคะที่ถนนสี่พญามุ่งหน้าไปสี่แยกมหานครค่ะ
แถวบางรักนี่แหละถามว่าเหตุการณ์นี้เจ็บกี่คนน่ะห้าคนค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเจ็บเล็กน้อย
แล้วนักข่าวก็คุยกับผู้ที่ประสบเหตุนะก็คือคุณสงกรานทัพสุริบอกแบบนี้
บอกว่ารถเสียก็เลยเอามาจอดบนทางเท้าหลังจากนั้นเนี่ยกำลังโทรบอกให้ญาติมารับ
แล้วรอญาติอยู่สักสิบนาทีได้ค่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนกับเหล็กแคร่งขูดมากับถนน
แล้วรถเมคันนี้ขับชิดทางเข้ามาแล้ว
พุ่งมาหาตัวคุณสงกรานกับลูก
ทีนี้ก็คว้ามือลูกกระโดดหลบเลยค่ะ

เห็นขับมาพุ่งชนแบบนี้นี่เมาหรือเปล่า
หรือว่าโรคประจำตัวกำเริบหรือมีอาการอะไร
คือตัวคนขับรถเมย์เองก็ยังตกใจอยู่นะคะ
เขาเล่าแบบนี้ผมขับมาแบบปกติเลย
จู่นะรถมันเบรกไม่ได้
ตัดสินใจชะลอความเร็วโดยการขูดเหล็กกั้นริมทางเท้า
หลังจากนั้นก็ตัดสินใจหักรถ
พุ่งชนต้นไม้จะให้รถหยุด
แล้วยืนยันว่าผมมาตรวจเช็คสภาพรถมาแล้ว
แต่ก็ยอมรับจริงผมไม่ชินเส้นทาง

เบื้องต้นค่ะตำรวจที่สนบังรักษ์เนี่ย
ก็ต้องเอาตัวคนขับไปเป่าวัดแอลกอฮอล์ก่อน
ปรากฏว่าอ้าวเป่ามาเสร็จแล้วปั๊บเป็นยังไงเกินไหม เกินไหม ครับ

แต่ก็แจ้งข้อกล่าวหาไปค่ะขับรถโดยประมาท

ทั้งต้นมงต้นไม้ไปหมดเลยแล้วก็ปรับ หนึ่งพัน บาท
คือตัวคนขับรถเมย์บอกพยายามกระทืบเบรกนะ
เขาบอกกระทืบเบรกเท่าไหร่มันไม่หยุดนะฮะ

ทีนี้เขาก็ค่อยขับมาข้างทาง
แต่รถมันไม่ชะลอความเร็วเขาเลยตัดสินใจฮะ
ต้องพุ่งเข้าข้างทางเพื่อที่จะให้ต้นไม้มันช่วยหยุดรถเมย์
คุณผู้ชมพ่อลูกคู่นี้พร้อมกับรายเดอร์

เพราะรถเสียนะคะถึงได้เอาขึ้นมาจอดบนทางเท้าแบบนั้นเนอะ